คุณผู้ชมคะข่าวนี้อยากให้ฟังให้ดี
เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดกับเราหรือเปล่า

คราวนี้มาหลอกผู้หญิงคนนึง
คือเธอก็เดินจับจ่ายซื้อของอยู่ในตลาดนะ
มีแก๊งเป็นแก๊งป้ามากันสามคน
แล้วก็บอกว่าเนี่ยพวกป้าเนี่ยเจอกระเป๋า
ข้างในเนี่ยมีทองสองบาทอยู่

มุกแบบนี้ค่ะแต่ท้ายที่สุด
ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะเขาก็ต้องเสียทรัพย์สินเงินทองเขาไปรวมแล้ว

เพราะไปหลงเชื่อกระบวนการหลอกลวง
ใช่ค่ะตำรวจภูทรสพบังปะกง

นำกำลังเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่ถูกแก๊งตกทองหลอก

ที่ตลาดนัดปากทางเข้าวัดบางบัวค่ะ
อยู่ริมถนนเทพรัฐบางนาตราด
ช่องคู่ขนานขาเข้าชนบุรี
ที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง
ก็ตอนนั้นมีพลเมืองดีต้องพาผู้เสียหาย
คือนางสาวทันชนิดปรังประโคนอายุยี่สิบเอ็ดปี
ผู้เสียหายอยู่ในอาการตกใจค่ะ

ก็ประคองเธอออกมาจากตลาดนัด
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องบอกว่าใจเย็นก่อนนะน้อง

ผู้เสียหายเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตอนนั้นเนี่ย

แล้วก็มีแก๊งเป็นคุณป้าสูงวัย
อายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปีมากัน สาม คน

แล้วป้าก็บอกว่าหนู
ป้าเนี่ยไปเก็บกระเป๋าตังค์ได้
ตกใจเลยเปิดกระเป๋าดูดูสิหนู
มีทองน่าจะสองบาทได้นะอยู่ในกระเป๋าป้า
เอายังไงดีล่ะหนูช่วยป้าตามหาหน่อยได้ไหม
ทีนี้ คุณผู้เสียหายเนี่ยนะคะก็
ก็ตกใจอยู่ว่าฉันจะทำยังไงดี

เอาอย่างนี้หนูเดี๋ยวหนูถือกระเป๋าที่มีทองนี้ไว้
เดี๋ยวป้าจะเดินไปตามหาเจ้าของทอง
ที่ให้หนูถือไว้เนี่ยเผื่อเจ้าของทองเข้ามาแถวนี้
หนูจะได้คืนเขาเลยแต่มันเป็นของมีค่า
ถอดสร้อยคอของหนูมาหน่อยได้ไหม

แหวนทองของหนูครึ่งสลึง

แล้วก็เอาเงินสดมาให้ป้าห้าพัน
ซึ่งในนั้นมันก็มีรหัสกดเงินเรียบร้อยค่ะ
ทีนี้แก๊งป้าเขาก็แลกกับกระเป๋า
ที่บอกว่ามีทองสองบาทให้คุณทันชนิดถือเอาไว้
ทีนี้ป้าก็บอกว่ารออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวป้ามา
ปรากฏว่าป้าก็เดินไปตามหาเจ้าของทองค่ะ
หลังจากนั้นก็หายไปเลย

ส่งเป็นข้อความมามาในโทรศัพท์มือถือ
พออเลิศแบบนี้แล้วปุ๊บเธอก็ตกใจว่า

เลยรีบบอกคนแถวนั้นให้ช่วยแจ้งตำรวจ
เบื้องต้นตำรวจก็พาไปพบพนักงานสอบสวน

แล้วก็จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
เพราะว่าไอ้ทองคำที่บอกว่าสองบาท
อยู่ในกระเป๋าก็ไม่ใช่ของจริงนะคะ
ครับยังหลงเชื่อกันนะฮะ